นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ
บูรณาการเครือข่ายภารกิจการส่งเสริมสุขภาพ
เพื่อพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิตในระดับพื้นที่
โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน
ทั้งนี้กรมอนามัยได้เห็นความสำคัญในการส่งเสริมการบูรณาการ
การส่งเสริมสุขภาพประชาชน สี่ กลุ่มวัยในระดับพื้นที่
มุ่งเน้นสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม
ได้แก่การจัดบริการสุขภาพในระดับจังหวัด อำเภอและตำบล
แลกเปลี่ยนองค์ความรู้การดำเนินงาน
เพื่อการขยายแนวทางการส่งเสริมสุขภาพทุกกลุ่มวัย
ทั้งนี้ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถอดบทเรียนการดำเนินงานระดับพื้นที่
วิเคราะห์และวางแผนการขับเคลื่อนงานส่งเสริมสุขภาพ
ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสี่ กรกฎาคม สองพัน
ณโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นอำเภอเมืองจังหวัดร้อย